ซึ่งหลังจากช้อนมีการเหลี่ยรายเงินปุ๊บ
ทุกวันนี้เรายอมรับแม้กระทั่งพวกเราเองก็เคยทำมูไนท์
แต่ของเรานั้นคือไม่ได้เอาคนมาแบบว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้
คือช่องส่องผีถ้าคุณดูจริงแล้วเนี่ยมันจะไปตามวัดต่าง
เขาบอกว่าวันนี้นั่งอ่านพยายามอ่านคอมเมนต์ของแหม่มโพดำ
ถ้าสมมุติคุณอยากจะเป็นบุคคลสำคัญเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์
หรืออย่างบางคลิปเนี่ยเขาบอกว่าขุนแผนกับเท้าศรีสุดาจันทร์รู้จักกันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ชาวบ้านก็ตกใจเอาประวัติศาสตร์มันมีได้ยังไง

อย่างวัดที่อายุทยาบางสิ่งบางอย่างเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์หมดเลย
เขาบอกโอเคเขาก็มีการพูดขึ้นมาว่ามันก็เป็นไปได้นี่

การบิดเบือนประวัติศาสตร์คือเมื่อก่อนเนี้ยเราอาจจะเคยแบบอะ
อย่างวัดนี้เขามีบุคคลสำคัญอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เมื่อช่องส่องผีไปปุ๊บมันก็จะกลายแบบโอ้ตายแล้ว
แขกรับเชิญจะเป็นบุคคลในอดีตขึ้นมาทันที

อันนี้คือคอมเมนต์ที่นั่งอ่านก่อนเข้ารายการนะฮะ
ว่าจะเป็นคุณจะเป็นบุคคลสำคัญขึ้นมาทันที
แล้วที่สำคัญเนี่ยช่องส่องผีกลายเป็นช่องที่แบบ
มีคนพูดถึงกันเยอะมากที่สุดก็มีรายการช่องส่องผีเนี่ย
ประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดขนาดนี้
คือประเด็นบริจาคเงินฮะ

กับทำเครื่องรางของขังซึ่งคุณบ๊วยเร็วกว่า
วันนี้คุณบ๊วยเขาก็ได้เอารูปที่เขาไปทำบุญทีละล้านสองล้านอะ
โพสต์นะฮะคุณบ๊วยเขาก็มีการเอาโพสต์ขึ้นมาแล้ว

ว่าเขามีการทำแต่เดี๋ยวคุณบ๊วยเชษวุฒิเนี่ย

ในวันจันทร์ที่หกนะฮะกรกฎาคม

ขอย้อนกลับไปควีนหรือแหม่มโพดำเนี่ยแหละ
นะครับพร้อมทั้งพันธมิตรได้แก่แอนตี้สื่อ
รายการโทรทัศน์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ชาติไทย
แล้วก็ คุณเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดีเนี่ย

อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเงินบริจาคอีกเหมือนกัน

เงินบริจาคของรายการช่องส่องผี
ช่องส่องผีเนี่ยเอาละต้องยอมรับ

อาจารย์เรนนี่นี่คิ้วหกมิติสิบมิติ

แล้วก็มีคุณเจมส์สารวุฒิวรพันธีวีโชธเนี่ย

เขาบอกว่ามันมีการตั้งคำถามอย่างนี้
มันมีการตั้งคำถามเป็นข้อเลย
คุณเรนนี่ ถ้าสมมุติเราจำกันได้
ย้อนกลับไปเอาตรงตั้งแต่สมัย
สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงจำได้ไหม

ผู้หญิงชุดดงชุดแดงกำลังกระโดดอยู่

นั่นคืออาจารย์เรนนี่เขาบอกเขาไปเห็น เขาบอกเขาไปเห็นจนแบบเป็น
เป็นเป็นการเขียนว่ามีผู้หญิงชุดแดงตายแล้วจะต้องมาตาย

บางทีเขาบอกว่าทางควีนหรือแหม่มโพดำเนี่ย

อาจารย์เรนนี่พิธีกรหลักเนี่ยแอบอ้างว่าเคยประสบอุบัติเหตุ

คอหักแขนหักขาหัก
เรนนี่ตายไปเนี่ยแล้วฟื้นมา

ติดต่อกับบูรพกษัตริย์หลายต่อหลายพระองค์

อันนี้คือหนึ่งที่ควีนก็ตัดเออมา

ก็มีการอ้างอีกว่าอาจารย์เรนนี่เนี่ยอ้างตนเป็นเทวดา

สร้างความเชื่อพิษดาร
จนประชาชนเนี่ยนำของประหลาดไปบูชา

จนหลายแห่งต้องยอมรับว่าเดือดร้อนกันมากพี่
มีทั้งการขายเครื่องรางปลุกเสกบูชาผีก็มีเกิดขึ้น

เราดีเราทำแค่สัมภาษณ์แต่เราไม่เคยไปคือปลุกเสกเครื่องรางของพ่อคำไม่เป็น

แหม่มโพดำเขาก็อ้างอีกว่าได้มีการให้คนเนี่ยบูชาเมดูซ่า

ไงเธอ กอก้อนเหรียญกอก้อน เออเออเอออะไรฮะคุณเหมียวฮะ
การนี้ เพราะตอนนี้ขายคนหาซื้อแม่เหรียญกอ
เนี่ยแม่หนูยังถามเลย เหรียญกอก้อนเมดู
โดยมีการขายเหรียญผีให้คนเอาไปบูชา
ปรากฏว่าเหรียญค่อนข้างจะสูงฮะ
ค่อนข้างจะสูง พอสมควร

แมมโพดำเนี่ยสงสัยเรื่องการเปิดรับบริจาคเงิน
อันนี้แหละเป็นประเด็นที่ควรพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน
ซึ่งเงินจะเข้าบัญชีของใคร
เงินเข้าบัญชีของคุณบ๊วยเชษวุฒิ

เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับของคุณบ๊วยเชษวุฒิ
อันนี้คือขออนุญาตอ่านตามที่แหม่มโพดำ เขาสรุปกัน มานะฮะ อ่า จ้ะ
ปรากฏว่า แล้วก็ใส่ชื่อในใบอนุโมทนาบัตรเนี่ย
คือใบอนุโมทบัตรอนุโมทนาบัตรทุกใบในการทำบุญก็จะเป็นชื่อคุณบ๊วย
ซึ่งมีใบอนุโมทนาบัตรจริง
พี่นึกออกไหมฮะว่าเออมีใบอนุโมทนาบัตร
เขาเอาไปทำบุญจริงนะขนาดเดียวกันเมื่อประเด็นนี้ขึ้นมาปุ๊บ
ประเด็นดังกล่าวพร้อมกับตั้งข้อสงสัย
เช่นการจับผิดรายการแล้ว

เช่นหนึ่งจังหวะการถ่ายทำเนี่ย
รวมไปถึงพิธีกรดำเนินรายการ
ตอนนั้นพิธีกรก็คือคุณอาจารย์เรนนี่

ใช่นี่ไงยกค่าบูรณะช่อฟ้าพระอุโบสถ

เงินส่วนรวมเงินคนบริจาคมาก็แทนที่จะใช้
บัญชีผู้รับบริจาคหรือบัญชีวัดโดยตรง

มาให้บริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวแถม
ออกใบอนุโมทนาบัตรก็ยังชื่อตัวเองอีก
แทนที่จะออกเป็นชื่อรายการร่วมกับแฟนคลับอะไรก็ว่าไป

ธนาคารคำนวณดอกเบี้ยให้คงได้หลายตังค์
แถมได้ใบอนุโมทนาไปลดหย่อนภาษีอีก
หากินง่ายเกินนะครับเงินทองต่างไปไหนนะกรมสรรพากร
เนี่ยนะฮะ คืออันนี้ คือเป็นแอนตี้สื่อรายการโทรทัศน์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ชาตินะฮะแขกกรม สรรพากรอีก
ซึ่งไปดูตามเพจเขาได้เราจะเห็นแบบมีเยอะพอสมควร
ในขณะเดียวกันชาวโซเชียลจำนวนมากก็ได้แสดงความคิดเห็น

ข้อสงสัยเนี่ยเช่นการจับผิดในรายการเช่นจังหวะการถ่ายทำว่ะ

อย่างเขาบอกอาจารย์เรนนี่เนี่ยสวดสวดมนต์อยู่

กำลังนั่งดูคนเข้ามาทวงเหรียญอยู่
บอกว่าคนละรายการนะคะเป็นทวงเหรียญที่รายการเขา

ฮะไปตกใจมันสามารถเห็นอดีตชาติมาได้หมดเลย

เปรตเห็นด้วยเห็นบุรพกษัตริย์

ขุนแผนมีขุนอะไรนะขุนวงวรวงศา
อะไรที่คุณไอ้ใหม่เล่นแล้วก็จอนนี่เล่นเป็นอะไรนะ

ขุนวรวงศา มีการบิดเบือนเขาเอาคลิปมาให้ดูเลยนะว่า
เรนนี่บอกว่าขุนแผนเป็นคนพาขุนวรวงศา
มารู้จักกับเท้าศรีสุดาจันทร์เป็นเฟรนกัน

เธอไปดูสิฉันเมื่อวานก่อนที่เขาฉันพยายามดู
เขาบอกว่าขุนแผนกับขุนวงระวรวงศาอะไร

ซึ่งขุนแผนเป็นตัวละครที่แต่งขึ้น ใช่แล้วก็
ตอนนั้นกษัตริย์ก็คือ คือพระพันวษาครั้งหนึ่งเนี่ย
ครั้งหนึ่งเนี่ยนะเรนนี่เนี่ยก็ไปบอกว่าอะไรนะกองแบงค์เหรอ

ผู้กองเบ้นบอกเป็นลูกในจันหนวดเขี้ยว
ใช่ใช่ ไม่บอกเป็นลูกในจันหนวดเขี้ยวไง
ธอไปนั่งไล่ดูรายการของเขาเขาจะเห็นแบบว่าเกี่ยวกับ

แล้วเกิดอะไรขึ้นเรื่องขุนวรวงศากับขุนแผนเนี่ย

เนี่ยท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยมาแล้ว

ตอนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วก็ทำเป็นหลับตาค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วขุนแผนเป็นคนแนะนำอะไรอย่างนี้
ขุนแผนชาวบ้านบอกเฮ้ยคือทุกคนก็เลยบอกว่าขุนแผน
มันเป็นเรื่องแต่งมันคือเรื่องแต่งมันคือนวนิยายถูกต้องไหมฮะ ตัวละครถูก
ปรากฏว่าแต่ขุนวรวงศาคือมีบุคคลประวัติศาสตร์ที่มีตัวตนจริง
บรมศาสนามีสิเป็นกษัตริย์ระยะสั้นที่สุด
สถาปนาขึ้นมาแล้วก็ถูกรัฐประหารเลย
ก็เลยงงว่าอ้าว เป็นเพื่อนกันขึ้นมาอีก เขาก็งงอะ

เขาก็โดนพี่เขามีการบิดเบือนประวัติศาสตร์ตอน
เรื่องอันนี้เรื่องเงิน กับเรื่องบิดเบือนประวัติศาสตร์สองอย่าง
ที่กรมศิลป์ที่ออกออกใบเตือนไงคะ
ที่ว่าจากนี้ไปที่ว่าจะถ่ายทำในเขตเนี่ย
จะต้องส่งสคริปต์ให้ดูการแต่งกายของพิธีกร
การใช้ภาษาแล้วก็ต้องส่งว่าจะมีการดำเนิน

คริปต์ให้ดูอย่าเข้าไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้า

ปรากฏว่าในที่สุดวันนี้
เขาก็ออกมาชี้แจงนะฮะออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าว
โดยตอนหนึ่งเนี่ยของการชี้แจงระบุว่า
ขอบคุณทุกท่านเราไม่คิดว่ารายการเล็ก
ที่มีทีมงานไม่ถึงยี่สิบคน

ทำให้ทุกคนร่วมกันมาลงมาเล่นข่าวโจมตีเรา
ขอเราอยู่ในที่ของเราและทำความดีต่อไปเถอะครับ
หากท่านใดไม่หยุดอยากเข้ามาชมเราก็เชิญที่กองถ่ายทำได้เลยครับ
แต่ถ้ายังไม่หยุดพูดความไม่จริงที่ทำให้เราเสียหาย
เราก็พร้อมดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งเราจะทำเท่าที่จำเป็นกับคนที่กล่าวหาเราจริง
คนที่พิมพ์ตามอารมณ์โดยไม่ไตรตรอง
เชื่อตามที่อ่านมาเราเข้าใจแล้วก็อโหสิกรรมนะครับให้กับทุกคน
ล่าสุดวันนี้คุณบ๊วยเชษวุฒิเปิดเผยเปิดใจ
กับทางบันเทิงไทยรัฐฮะบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ว่าคุณบ๊วยพูดอย่างนี้ ผมขอยืนยันในความบริสุทธิ์ใจ
ทำไมอะ มีงานเหรอจัดงานเหรอ นะฮะ

เขาตอบมาเหมือนกันว่าเขาจะไปทำบุญก่อน
จะไปทำบุญหลังจากทำบุญเสร็จแล้วเนี่ย
เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าการทำงานของช่องส่องผีเนี่ยเป็นยังไงก่อน
พร้อมกับจะชี้แจงหลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับการเงินทั้งหมดที่ได้รับมา
คุณบ๊วยยืนยันนะฮะว่าความบริสุทธิ์ใจเนี่ยหลังโดนแฉระดมเงินบริจาคเนี่ย
เขาก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยเขาบริสุทธิ์ใจ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็แค่แบบว่าอยากจะให้คนรู้จักผิดชอบชั่วดี
จากบาปกรรมนะที่เขาเขียน

เมดูซ่านะเธอ กอก้อน
เพราะเมดูซ่ากับกอก้อนเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันไง
หัวเป็นงูคือตัวไหน

ใช่ เหมือนกันเมดู ซ่ากอก้อนคือตัวที่อยู่บนทัวร์เซเช่ป่ะ

นั่นไงก็ตัวที่เมดูที่มีหัวเป็นงูงูอะ
แต่เขาเป็นพี่น้องก็มีใช่มันมีสองตัวคุณแม่

ไม่หรอกประเด็นนี้มันถูกเปิดตั้งแต่วัดกุฎีดาวแล้วไง

ที่บอกว่าวัดเนี่ยถูกสร้างอยู่ในสมัยพระเจ้าเอกทัศน์

แล้วก็เจดีเนี่ยหักเพราะว่าพม่าเนี่ยยิงก็บอกไม่ใช่อีก
คือเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์
มายืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ เขาก็พูดอย่างนั้นว่าเป็นการ
เลยมีคนเอาน้ำหวานเอาของเล่นไปไป

อะไรต่าง วัดอย่างนั้นเอาไปวางไม่ได้
อย่างสำหรับความความคืบหน้าล่าสุดจริงเนี่ย
ก็บอกว่าทางช่องส่องผีเขาก็ชี้แจงประเด็นหลายๆประเด็นนะฮะ

บอกว่ามันเป็นจุดที่ทำให้คนสนใจ

แล้วก็การถ่ายทำรายการของเรา
เขาบอกว่าเขายืนยันว่า
สิ่งที่เขาทำคือทำให้เกิดกระแสบุญ

เออนะเพราะว่าเขาบอกว่า

คุณต้องอ่านทวิตเตอร์ไปด้วยว่าคนเขาว่ากันยังไงนะฮะ

แล้วก็นำพาญาติธรรมทั้งหลายเนี่ย

การท่องเที่ยวแล้วก็ที่สิ่งหนึ่ง

คืออะไรรู้ไหมคุณหนุ่มจะต้องฟัง

กลัวต่อความบาป

มารวมตัวกันแล้วก็เป็น
ครอบครัวช่อง

ทำให้เป็นที่สนใจแล้วก็จับตาดูในวงการ
กว้างนะฮะรายการของเรา

หลังความตายเขาว่าอย่างนั้น

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

มาร่วมรายการหรือทุกคนที่มาร่วมสังเกตการณ์
ทุกคนจะทราบดีกว่า เราเป็นรายการสด

เราเราทำสคริปต์ไงเธอเราไม่สดไง
เราถ่ายก่อนจะต้องผ่านเซ็นเซอร์สามสี่รอบ

ผมไม่รู้ว่าผมมองอีกอีกมุมนึงผมไม่ได้มองแบบนี้

แล้วก็การตัดต่อเพื่อนำบันทึกภาพไปเนี่ยเป็นสิ่งที่คือตอนนี้คนจะตัดต่อ
คุณจะไปดูเลยว่ามันจะมีการตัดต่อคลิปเป็นการแบบว่าเหมือนการตัดต่อคลิปเหมือนมีการจับผิดเป็นจุดจุดจุดจุดจุดไปเนี่ย
เขาบอกส่วนใหญ่เป็นการตัดต่อประติดประต่อให้มันแบบว่าเกิดความเข้าใจผิดนะฮะ
จากบางครั้งบางคราวเนี่ยข้อความที่ออกไปเราไม่คิดว่าจะเป็นประเด็น
เพราะสาระสำคัญและความตั้งใจของเราคือความชัดเจนนะฮะ
ให้ทุกคนเกรงกลัวต่อบาป
อยากให้มนุษย์ทุกคนหรือคนทุกคนเนี่ยสะสมบุญ

ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าประเด็นมันคืออะไรอะ ประเด็นมัน

คือตอนนี้มันต้องแยกออกเป็นหลายเรื่องนะ

สองเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์ อืม

ของเหรียญที่มีการนำออกออกมาขาย
คือทุกอย่างมันถูกแยกออกมา

มันต้องไปให้ชัดทีละเรื่อง

เขาออกมาแสดงความยืนยันความบริสุทธิ์ของเขาเหมือนกัน
แต่ยังไม่พี่บ๊วยจะออกมาพูดวันที่หก

ไอ้การทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไง

เรื่องที่จะไปชี้แจงเรื่องของข้อเท็จจริงของ

ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นบ๊วยก็จัดการไป

กันนะบ๊วยก็จัดการไปเอาให้มันชัดไปถูกไหมฮะ

แต่เรื่องที่ผมรับไม่ได้คือเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์

เพราะว่ามันทำให้รุ่นลูกผมไป

สร้างสมัยเจ้าเอกทัศน์เนี่ยไม่ใช่แล้ว สร้างสมัยพระเจ้า
มันไม่ใช่ปืนมายิงมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้
ซึ่ง แต่ที่อื่นมีอีกไหมเราไม่รู้ มีขุนแผนไง ขุนแผนเป็นเพื่อนกับ

อันนี้คือผมว่าไม่ควรจะนำเสนออะไรแบบนี้ไง

แหม่มโพดำจะพูดถึงเหมือนกัน

แต่วันนี้อย่างที่บอกว่าเงินบริจาคพี่คิดดูว่า

มันมีมูลค่าเป็นแสนเลยจริงเหรอ

เขาถือแล้วเขาโชคดีหรือเรื่องหลายเรื่องแม่

วันนี้มันมีคำถามถึงว่ามันเข้าข่าย
เข้าข่ายฟอกฟอกเงินหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า